ฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยมหิดลรับรางวัลเป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปีนี้นะคะ
และหลังจากนี้จะเข้ารับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
มูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในพระบรมราชูปถัมภ์โดยศาสตราจารย์จำรัสลิ้มตระกูล
ประธานกรรมการรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นและนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่
อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
เป็นผู้ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี สองพัน
เนื่องจากเป็นผู้ที่ริเริ่มงานวิจัยทางด้านฟิสิกส์อวกาศในประเทศไทยมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว
มีความเชี่ยวชาญด้านกำมันตรังศรีรอบโลก
และเป็นผู้พัฒนาเกี่ยวกับรังสีคอสมิก
ซึ่งเป็นอนุภาคพลังงานสูงที่เกิดจากพายุสุริยะในอวกาศ
ที่มีผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจในอวกาศและบรรยากาศของโลก
อกจากนี้ยังเป็นแก่นำในการสร้างทีมนักวิจัย
เพื่อจัดตั้งสถานีตรวจวัดนิวตรอนสิริธรณยอดดอยอินทนนท์ในปี สองพันห้าร้อย
พร้อมกันนี้ยังมีนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่นะคะได้รับรางวัลอีก สี่ คนด้วย
ศาสตราจารย์จำรัฐบอกว่าประเทศไทยตั้งเป้าใช้เวลา สามถึงห้า ปีหลังจากนี้
ในการเปลี่ยนผ่านสู่ยุค สี่จุดศูนย์
แต่ในขณะเดียวกันประเทศไทยกำลังประสบปัญหาขาดแคลนนักวิทยาศาสตร์

ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานและยังไม่ได้รับการแก้ไข
ทั้งนี้สาเหตุเกิดจากการขาดแคลนเงินลงทุนด้านการวิจัย
เมื่อเทียบกับประเทศในเอเชียอย่างเกาหลีใต้
ดังนั้นมูลนิธิอยากจะให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนานักวิทยาศาสตร์
ซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆในการ ก้าวเข้าสู่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะ